เราเนี่ยฟังไปขนลุกไปนะคะ

ก็คือไปนอนเอาเลิกเอาชัยตามความเชื่อนะคะ
เป็นใครแล้วคือในฝันแจมก็สู้ด้วยนะถามกลับว่าแกนั่นแหละเป็นใคร
หลังจากนั้นก็สะดุ้งตื่นยังไม่จบคืนต่อมานะคะหนุ่มแจมก็ฝันอีก
เป็นรอบที่สองค่ะ คราวนี้เป็นอีกคนนึง คนเดิม เหรอ
คือฝันว่าประมาณว่ามีคนเนี่ยมาทำของใส่ในบ้านแล้วปรากฏว่าสายตาก็เหลือไปเห็นคุณปู่
คุณปู่จริงนะในฝันนั่นนะคะก็เลยบอกว่าเออปู่ช่วยลูกหลานหน่อยสิ
เพราะว่ามีแบบคนมาทำไม่ดีในบ้านเลยแล้วปรากฏว่าแจมก็ได้ฟัง
อันนี้คงจะเป็นแบบความฝันนะคะเหมือนคุณปู่กับวิญญาณตัวนั้นน่ะ
สู้กันจนกระทั่งสะดุ้งตื่นเนี่ยแหละค่ะซึ่งหลังจากนั้นแจมก็คือแบบ
ไปรีบทำบุญขึ้นบ้านใหม่เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ฝันถึงเรื่องร้ายอีกเลยค่ะ
เอาเป็นว่าไปฟังหนุ่มแจมดีกว่าเพราะเขาเล่าแบบโอ้โหขนลุกเลยอะฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงมาหา ในฝันคือนอนอยู่ แล้วเขาก็ก้มหน้าลงมา
แล้วเขาก็ถามว่าใครอะ แล้วใครอะ ผมก็เลยถามคืนแล้วจากนั้นก็ตื่นขึ้นมา
ไม่รู้ครับแต่เราไหว้เจ้าที่ก่อนที่เข้าไปนอนแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยก่อนจะขึ้นบ้านใหม่คือ
ฝันว่า มีคนมาเล่นของใส่ พระเข้าบ้านเนาะมาลดน้ำมนต์ผมก็เขียนยันทุกห้องเลย
บอกให้หลวงปู่จัดเต็มไม่หมดบ้านเลขที่เหรอเอาว่าลงท้ายด้วยเลข
แต่ว่าแจมก็เชื่อเป็นวิทยาศาสตร์นะเขาอาจจะบอกว่าเขาทำงานเยอะก็เลยแบบอาจจะคิดไปนะคะ

คือด้านหน้าเลขที่บ้านจริงมีสองตัวทับ

เชื่อนะ อืมจริงปะเนี่ย หกห้า
ก็เป็นผีไงศูนย์หกคือโกหก